จริงเจอโจรน่ากลัวนะ
โจรเนี่ยมันมาแบบว่าเป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการ
แล้วถ้ามันมาครั้งเดียวครั้งแรกก็ยังพอแบบเออทำใจนะ
แต่ถ้ามันมาหลายครั้งอะเดือดร้อนลำบากเหมือนกันนะ
ถูกต้องถ้าโจรมาหลายครั้งแล้วเราจะทำยังไงแจ้งตำรวจดีไหม
หรือทำยังไงมีวิธีจัดการยังไงไปดูค่ะ
คุณผู้ชมไปเห็นแล้วแม่นะสงสารเหมือนกันนะ
ไปที่ร้านนี้ร้านสเต็กโคตรแจ่มนะคะ
อยู่ที่จังหวัดราชบุรีไม่ได้พาไปกินสเต็กแต่อย่างใด
แต่ว่าจะพาไปดูที่เกิดเหตุ
เนี่ยเขาแปะป้ายประกาศเอาไว้ใหญ่โตเลยนะคะ
ทางร้านเขาต้องมีการวิงวอนขอให้พี่โจเห็นอกเห็นใจ
ด้วยการติดป้ายใหญ่เบอร์เริ่มเทิมแบบนี้
โอ้โหเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังแบบชัดอีกทีหนึ่ง
ข้อความในป้ายแรกเนี่ยเขาเขียนว่า
ประกาศขุนโจรทั้งหลายณตอนนี้ของที่ร้านไม่มีเหลือแล้วนะเจ้าคะ
เพราะว่าท่านเนี่ยขึ้นมาสองครั้งแล้ว แล้วก็ได้แจ้งความเรียบร้อยแล้วด้วย
ตั้งแต่วันที่สามสิบพฤษภาคมเรื่องยังไม่คืบหน้าครับ
ช่วยเวทนาด้วยจ้า ครั้งแรกไม่เท่าไหร่
นี่ประกาศแรกผ่านไปส่วนอีกป้ายหนึ่งมีอีกหนึ่งประกาศนะคะ
เขียนว่าประกาศขุนโจรทั้งหลาย
โจรจ๋าเวลานี้หมดแล้วจ้าไม่เหลือแล้วครับ
รอบแรกขโมยขึ้นวันที่สามสิบมีนาคม
รอบที่สองขึ้นอีกวันที่ยี่สิบพฤษภาคม
พอเหอะหมดแล้วเครื่องมือทำมาหากินเนี่ยหมดแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วเงินลงทุนก็หมดแล้วเหมือนกัน
วอนขอความเห็นใจพอเหอะนะหมดตูดแล้วโว้ย
แบบนี้เลยลงท้ายแจ้งความแล้ว
ลงท้ายแจ้งความแล้วแบบนี้
ไปสอบถามเจ้าของร้านกันหน่อยดีกว่า
ติดป้ายประกาศใหญ่โตแบบนี้
เจ้าของร้านก็คือคุณชนะนาฏเตียวสิริ
เล่าให้ฟังบอกว่าทางร้านเนี่ยนะคะ
ถูกโจรงัดเข้ามาขโมยของในร้านถึงสองครั้ง
เนี่ย งัดมาทางช่องทางนี้
เหนื่อยใจหน้าต่างเป็นรูหมดแล้ว
ครั้งแรกอย่างที่บอกเกิดเหตุวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมา
ของที่หายนะคุณมีทั้งตู้เซฟนะ
ทั้งถังแก๊สสองถังเครื่องปั่นน้ำ
เครื่องเสียงชุดใหญ่สว่านไฟฟ้าลำโพง

ขโมยไปแบบนี้ถังแก๊สถังเกิร์ตเอาไปหมดเลย

เอายันสายไฟหลอดไฟกระมังก็

คือครั้งที่แล้วขโมยไปเปิดร้านยังไม่มีกระมังล้างจาน
ครั้งนี้ขอมาเอากระมังไปก่อน
น้องใบตองนี่เอาสายยางรดน้ำต้นไม้ไปด้วย

ก็เอาไปเพราะว่ามีกระมังแล้วยังไม่มีสายยางต่อ

คุณโจรคะเจ้าของเขาบอกทนไม่ไหวแล้วค่ะ

ยังไม่คืบหน้าอะไรเลยนะไม่รู้จะทำยังไง

ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะเห็นใจกันหน่อยเถอะ อ๋อนะ
ป้ายใหญ่ขนาดนี้โจรไม่เห็นก็ไม่รู้จะว่ายังไงอะคุณ
ยังไงก็ตามพี่โจรที่ดูตลอดข่าวอยู่นะคะ

ตอนนี้ต้นไม้เขาตายหมดแล้ว
ไม่ได้อยากได้แค่สายยางอยากได้ทุกอย่างที่เอาไป

เอาเป็นว่าฝากไปที่ทางเจ้าหน้าที่ด้วย
ฝากไปที่ทางเจ้าหน้าที่นะก็เร่งทำการตรวจสอบ
เพื่อดำเนินการตามหาตัวคนร้ายมาลงโทษกันหน่อยนะคะ
ดูแล้วเห็นใจคุณพี่เขาแล้วก็เป็นกำลังใจให้
เปิดร้านสเต็กทั้งที
โจรขโมยหมดเลยเหลือไว้ให้แต่หมู
เตาก็เอาไปแก๊สก็เอาไปอะ

เงินลงทุนก็หมดแล้วอะ
เอาเป็นว่าเห็นใจจริงเห็นใจเจ้าของร้านมากนะ
ก็ต้องฝากไปที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับต้องเร่งรัดหน่อยละกัน
เพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับประชาชน

คือโจรขโมยของก็ว่าหาจับตัวยากแล้ว
ยังอยู่หรือเปล่านะเผื่อมันไปอารวาสที่ไหนยังไงนะ